มันมีเหตุการณ์พ่อเลี้ยงเนี่ยยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งที่อุทัยธานี นะฮะคือเขามีปัญหากันมาสักเป็นเดือนละนะครับต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหาระหองระแหงกัน แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยแหมต่างฝ่ายก็ต่างกินเหล้า ลูกเลี้ยงนั่งกินอยู่ในห้อง พ่อเลี้ยงอยู่ข้างนอกแต่ห้องมันเป็นเหมือนแบบเป็น ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โดนจริงนะฮะ ตอนนั้นไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือยังนะ โดนค่ะ
แต่มีเสียงร้องโอ๊ยอยู่นะ ใช่ครับ
โอ้แล้วปืนมันหาง่ายแล้วกันนะเนี่ยคือพกอยู่กระเป๋ากางเกงเนี่ยเห็นไหม
ใช่ค่ะก็ล้วงขึ้นมาชักยิงโป้งเลย นี่แล้ว
คือยังไม่ได้เดินไปช่วยไปดูนะเหมือนทำอะไรกับปืนอีกเนี่ยเห็นไหม
เช็ดเชิดอะไร อ่า แล้วก็ยังบ่นต่อ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือยังแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาเป็นอบตนะฮะในเขตอำเภอลานศักดิ์นะครับที่อุทัยธานีอายุห้าสิบแปดปี
ตอนนั้นก็อยู่ด้านนอกแถวลานบ้านนะฮะ
แล้วก็ยิงใส่ลูกเลี้ยงนะครับชื่อกฤษณะรุดทองจันทร์อายุสี่สิบสองปีที่อยู่ในห้องที่มีผนังกั้น
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดนะครับยิงหนึ่งนัดกระสุนทะลุฝาผนัง
โดนหายปลาร้าข้างซ้ายของนายกิจสนะนะฮะ แล้วเขาก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะฮะ
ตำบลประดู่ยืนอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีค่ำเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นนายเสน่ห์ก็เดินวนไปวนมายังบ่นอยู่ใช่ไหมยังด่าอยู่ ใช่ค่ะ
พอรู้ตัวเนี่ยเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจนี่เห็นไหมฮะทีแรกฮิ้วกระโปรงฮิ้วกระ
เป๋ามาเหมือนจะหนีแต่ไม่ได้ไปไหนนะฮะโทรแจ้งตำรวจแล้วก็โทร
บอกลูกเลี้ยงอีกคนนึงที่เป็นน้องสาวของผู้ตาย
แล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ที่บ้านเพื่อรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ อ่าพอลูก
อีกคนนึงที่เป็นลูกเลี้ยงเหมือนกันนะฮะเป็นน้องผู้ตายนะฮะ น้องสาวผู้ตายเนี่ยเขารู้เขาก็บอกญาติญาติแล้วก็บอกแม่ของเขานะฮะ
เมียของนายเสน่ห์ ที่เป็น แม่ ของคนตาย นี่ญาติญาติเริ่มมากันแล้วที่บ้านนะฮะ ส่วนแม่ของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็เป็นเมียของคนก่อเหตุก็คือนางชะไม้ โอ้โหพอมาถึงบ้านก็ร้องไห้นะครับ
แล้วก็ถามสามีบอกทำลูกแบบนี้ทำไมไม่พอใจอะไรทำไมไม่บอกกันนะ เออไปยิงกันเนี่ยฮะ
นายเสน่ห์นี่ยกมือไหว้เมียนะฮะแล้วก็ร้องไห้ยกมือไหว้ขอโทษเมีย
โอ้โหไปยิงลูกเขาตายนะฮะ นี่ตอนที่ตำรวจกับญาติญาตินะฮะแล้วตำรวจก็มานะครับ
คือก็ต้องคอยกันญาติด้วยนะตำรวจญาติบางคนเขาแค้นนะฮะว่า
โอ้มายิงลูกหลานเขาตาย เพราะนายเสน่ห์นี่เป็นสามีใหม่ของแม่ผู้ตาย ค่ะ
เป็นพ่อเลี้ยง ส่วนตัวของ นี่เห็นไหมเขาร้องไห้จนเป็นลมเลยนะฮะแม่ผู้ตาย
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยคือตัวของสามีกับลูกชายเนี่ยเขามีปัญหากันไม่คุยกันมาเป็นเดือนแล้ว
ไม่คิดว่าเมื่อวานเนี่ยช่วง เย็นค่ำอยู่บ้านด้วยกันเนี่ย Bye.
จะถึงขั้นแบบเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงกัน
ตัวนายเสน่ห์สารภาพว่าก่อเหตุจริง อ้างว่าเก็บกฎ เพราะผู้ตายเนี่ย
ชอบมาใส่ร้ายให้เขาเสียหายทั้งที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะ
แม้ว่าจะเป็นแค่ลูกเลี้ยงแต่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
แล้วมีปัญหากันช่วงหลังมานี้เองนะฮะก่อนเกิดเหตุเขาบอกเขานั่งดื่มเหล้าอยู่
ส่วนลูกเลี้ยงก็ดื่มเหล้าเหมือนกันแต่ว่าลูกเลี้ยงอยู่ในห้อง
แล้วมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นอย่างในภาพในกล้องวงจรปิด
ดูช่วงที่ตำรวจคุมตัวไปหน่อยนะฮะ เป็นคนไม่ดีมั้งอะไรมั้ง อืมพี่เลยแค้น ครับแม่มึงขอโทษจริงมันเรื่องเอ็มกดจริงๆคนเรามัน เข้าใจครับพี่
คือจะโกรธขนาดไหนเก็บกฎขนาดไหนมันก็ต้อง อดทนอดกลั้นนะ

อย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งตายตูนก็ติดคุกนะ
โอ้โหแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะครับ
ที่ผู้ต้องหาบอกว่าเขามาใส่ร้ายแบบนั้นแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคือจุดเกิดเหตุที่ห้องพักของผู้ตายเนี่ย
เขาก็เพิ่งสร้างเพิ่งกั้นห้องขึ้นอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันนะฮะ
ย้ายมาอยู่ด้วยกันก็เมื่อช่วงสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
นี่คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปนะครับแม่ของผู้ตายภรรยาของผู้ก่อเหตุ
วันนี้ก็ร้องไห้ตลอดเวลาบอกว่าลูกชายเนี่ยเขาเพิ่งเลิกกับเมีย
แล้วกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านที่อุทัยธานี

เวลาเจอกันเขาก็เงียบบึ้งตึงใส่กัน
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าสาเหตุมันคืออะไร
แล้วลูกชายก็มากั้นห้องอยู่ในบริเวณบ้าน
ส่วนตัวนายเสน่ห์สามีก็ไม่ค่อยเอาการเอางานนะฮะ
หลังเกิดเหตุเข้ามายกมือไหว้ขอโทษ
แต่ถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากัน
แต่อย่างนี้เนี่ยมันถึงขั้นฆ่าลูกของเธอ
เธอก็จะไม่ประกันตัวนะครับขอให้เป็นไปตามกฎหมาย มันมีปัญหาช่วงที่มาอยู่กับแม่ช่วงหลังนี่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าปัญหาอันนั้นนะคืออะไรคนนึงเข้าครัวไปกินข้าวอีกคนก็จะเข้าห้องนอนแม่ถึงให้กันถึงที่สุด ถ้าประกันก็แม่ก็จะขอคัดค้านไม่ให้ประกันถึงชั้นไหนก็ไม่ให้ประกัน
ส่วนน้องสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าก่อนวันเกิดเหตุ
พี่ชายก็เหมือนกับพูดเป็นลาง ค่ะ

บอกถ้าตายคงนอนตายตาหลับ
เพราะตอนนี้น้องสาวเลี้ยงแม่ได้แล้ว
แล้วพี่ชายยังโพสต์ข้อความเอาไว้ก่อนจะเกิดเหตุ
ทำไมช่วงนี้รักแม่ห่วงแต่แม่จัง
แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะฮะ ค่ะ